วันนี้จะพูดถึงห้าราศีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อ
ราหูอมจันทร์เกิดอะไรขึ้นบ้าง

ติดตามกับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ค่ะ
จะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์นะคะ
ซึ่งปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์นี้ค่ะ
จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของห้าราศีต่อไปนี้
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันทีค่ะ

คือชาวราศีพิจิกค่ะ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีนะคะ

ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ

เกิดปรากฏการณ์ลาหูอมจันทร์นี้ค่ะ

จะมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไข

แต่ว่าจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นเท่านั้นนะคะ

ก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ

ดวงชะตาของคุณดีแบบเป็นแพ็คเก็ตนะคะ
ทั้งเรื่องของการงานและการเงิน

แต่ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์นี้นะคะ
คุณจะต้องเหนื่อยใจกับเรื่องในครอบครัว
เรื่องญาติพี่น้องคนใกล้ชิดบ้าง
แต่ว่าไม่นานก็จะดีขึ้นนะคะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี

ชาวราศีตุลก็ต้องระวังในเรื่องของการเงินเช่นกันค่ะ

ในช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่าย

โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ
ชาวราศีตุลเป็นคนรักครอบครัวค่ะ
ก็เลยหมดเงินส่วนใหญ่ไปกับการดูแลอุปถัมภ์คนในครอบครัวนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ได้รับผลจากปรากฏการณ์

นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินค่ะเงินทองจะไหลมาเทมานะคะทั้งคนที่ทำงานประจำก็ดีคนที่ทำการค้าขายก็ดีจะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยค่ะในช่วงนี้รายได้จะเข้ามาแบบจัดเต็มนะคะแต่รายจ่ายเองก็จัดเต็มเช่นเดียวกันค่ะ
ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษวางแผนการเงินเอาไว้ล่วงหน้าก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงนี้
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ

ถือว่าดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ที่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ดวงการงานของชาวราศีกันถือว่าดีค่ะ
แต่สภาพแวดล้อมในการทำงานอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ
คนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่บริวาร
อาจจะทำให้คุณปวดหัวปวดใจบ้าง
แต่ว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นเท่านั้นค่ะ
หมอไก่ขอเป็นกำลังใจให้ห้าราศีนี้นะคะ

เพราะว่าความสำเร็จความสมหวังรอคุณอยู่อีกไม่ไกลแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ

สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ ครับ ขอบคุณ หมอไก่นะคะ
สู้และเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกรา